ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองที่อังกฤษในขณะนี้ต้องบอกว่าอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ

อนาคตที่ไม่แน่นอนปกคลุมทั่วทั้งอังกฤษทันทีเมื่อวานนี้
หลังการประชุมในสภาที่ดุเดือด
ซึ่งเป็นร่างที่นางเทรซ่าเมนายกรัฐมนตรีอังกฤษ
เพื่อตกลงความสัมพันธ์ในด้านต่าง
ในวันที่สาวราชอาณาจักรยาคาดจากสภาพยุโรปอย่างเป็นทางการ
ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ถึงสองเดือนข้างหน้า
ด้วยคะแนนไม่รับร่างที่สูงถึง สี่ร้อยสามสิบสอง ต่อ สอง
ซึ่งถือว่าเป็นการลงมติไม่เห็นด้วย
ด้วยคะแนนที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของอังกฤษ
และทำให้ฝ่ายค้านประกาศยื่นลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเมทันที
ทำให้สถานการณ์ในอังกฤษมีความไม่แน่นอนอยู่แล้ว

เพราะแม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป
ขณะที่ด้านในอาคารรัฐสภามีความวุ่นวายและตกลงกันไม่ได้
โดยที่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง
แม้หลายฝ่ายจะประเมินว่านายกรัฐมนตรีเมย์น่าจะผ่านการลงมติ
ไม่ไว้วางใจและทำหน้าที่ผู้นำต่อไปได้
แต่สิ่งที่รอเธออยู่ล้วนแต่เป็นงานหิน
ที่จะทำให้การออกจากสภาพยุโรปของสหราชอาณาจักรจบลงด้วยดี
วิเคราะห์ประเมินว่านายกเมย์มีสามหนทาง

ซึ่งทุกหนทางมีอุปสรรคขวางไว้อยู่
หนทางแรกคือนายกเมย์ต้องเดินทางไปคุยกับสหภาพยุโรปใหม่
เนื่องจากร่างที่เธอไปทำข้อตกลงไว้ไม่ผ่านสภา
ซึ่งเรื่องนี้ติดปัญหาตรงที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพยุโรป
แสดงท่าทีออกมาแล้วว่าจะไม่มีการต่อรองกับสาวราชอาณาจักร
แต่เป็นการเมืองภายในสหราชอาณาจักรที่ต้องไปแก้ไขกันเอาเอง
โดยไม่มีการตกลงเงื่อนไขใด
ซึ่งแนวทางนี้เป็นเหมือนการล้มโต๊ะความสัมพันธ์
ระหว่างสหราชอาณาจักรกับสหภาพยุโรปใหม่

แต่ว่าจะตกลงกันใหม่ตามมาทีหลัง
ซึ่งจะทำให้เกิดความไม่แน่นอน
ส่วนหนทางสุดท้ายคือการที่รัฐบาลอังกฤษคว่ำประชามติ
ที่ประชาชนลงคะแนนให้แยกตัวจากอียู
และเริ่มทำประชามติครั้งที่สอง
ซึ่งแม้จะมีฝ่ายสนับสนุนให้อยู่กับอียู
เห็นด้วยกับการทำประชามติใหม่
แต่นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการทรยศผู้ลงคะแนนฝ่ายเดิม

โดยไม่ว่าจะลงเอยด้วยหนทางไหน
ทุกอย่างจะต้องได้ข้อยุติก่อนเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งเป็นเส้นตายที่สหรา
ชอาณาจักรต้องออกจาก อี ยู จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน